มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ

มีรถรับส่งนักเรียนพลิกคว่ำนะฮะ

สาเหตุเกิดจากพวงมาลัยรถนั้นมันล็อกนะครับ
รถรับส่งนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านวังทรายพูนพลิกคว่ำที่บริเวณทางแยกถนนสายวังทับไซจังหวัดพิจิตรนะครับ

ด้านหลังเป็นคอกทำขึ้นมาสำหรับให้นักเรียนนั่ง
แล้วก็มีกระเป๋ามีอุปกรณ์การเรียนตกเกลือนกราดเต็มไปหมด
นักเรียนนั่งมาข้างหลังยี่สิบสามคนบาดเจ็บนะฮะ
กู้ภัยและพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการถามคนขับคือนายเอกชัยเขาบอกว่า
หลังจากรับนักเรียนตามหมู่บ้านมาจะไปส่งที่โรงเรียนตามปกติ นะฮะ
แต่ว่าพอไปถึงที่เกิดเหตุจู่พวงมาลัยมันล็อกขึ้นมา
สุดท้ายไม่สามารถบังคับรถได้ก็ตกข้างทางไป
ทำให้นักเรียนนั้นบาดเจ็บไปทั้งหมด ยี่สิบสาม รายนะครับ
ส่วนที่จังหวัดเลยมีอุบัติเหตุรถหกล้อของหมอลำ
ลงเขาเบรกแตกสิครับนี่ดูสิฮะ
กระจัดกระจายเหมือนกันพุ่งชนราวเหล็ก
ไหลลงไปพลิกคว่ำอุปกรณ์เครื่องเสียงลำโพงขนมาเตรียมไปเล่นคอนเสิร์ตกัน
เกลือนเต็มไปหมดเลยมีผู้โดยสารนั่งมาที่บริเวณท้ายรถถูกเหวี่ยงลงไป
ในทางข้างเป็นเขาลึกลงไปกว่าสามสิบเมตร
เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสห้านะครับแล้วก็เล็กน้อยอีกสาม
กู้ภัยก็นำตัวคนเจ็บและคนเสียชีวิตส่งโรงพยาบาล คนขับคือนายศักดิ์ชัย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่คณะหมอลำ ทองคำอีสานศิลป์ครับนะ
ได้รับการว่าจ้างให้ไปแสดงที่งานบุญมหาชาติวัดศรีโพชัย มาทั้งหมด สิบเอ็ด คน
นะมีผู้โดยสารนั่งหน้าสี่คนรวมคนขับแล้วนั่งท้ายเนี่ยเจ็ดคน
พอถึงจุดตรงนี้เป็นทางลงเขาเป็นทางชันรถเกิดเบรกแตกครับพุ่งชนราวเหล็กแล้วก็ไหลลงข้างทางพลิกคว่ำแบบนี้ทำให้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
อีกหนึ่งเหตุการณ์ไปที่จังหวัดชนบุรีนะครับมีรถเก๋งเลี้ยวออกมาจากซอยไม่ทันระวังครับ
ชนกับรถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางตรงทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ร่างนั้นลอยไปตีลังกาขึ้นไปครับ
แล้วก็ไปตกที่ฝากระโปรงรถของรถเก๋งอีกทีหนึ่งครับแล้วก็นอนบาดเจ็บแน่นิ่งไป
กู้ภัยมาปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลคนเจ็บคือนายไพโรธหมอยาอายุห้าสิบหกปี
นะครับนี่สภาพตอนแรกที่เห็นคือเนี่ยอยู่บนหน้ารถแบบนี้เลยนะฮะ
จากการสอบถามคนขับคือนางสาวกรยานี นะบอกว่าเธอเนี่ยขับรถออกมาจากซอยข้างวัดจีน
ตอนแรกมองแล้วไม่มีรถวิ่งมาตัดสินใจเลี้ยวออกจากซอยจู่จู่ครับ
รถจักรยานยนต์มาจากไหนก็ไม่ทราบชนครับแล้วคนขับก็ลอยตีรังกา
แล้วก็ไปตกอยู่ที่กระโปรงรถนะฮะตอนนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนคนขับ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป